ต้องเตือนกันจริงนะฮะเรื่องเมาไม่ขับเนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน ค่ะ
หนุ่มคนนึงกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดแล้วก็ดื่มฉลองกัน ค่ะ
ขึ้นรถจะขับรถออกไปนอกบ้านเพื่อนมาเตือนเขาไม่ฟังนะฮะ ไม่ฟังเลย
แล้วขับออกไปแล้วก็มีเรื่องจนได้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ จัดเบ ถ้าเมาก็คุมสติดีถ้าไปบ่ได้ก็รับนี่ก่อนก็ได้แล้วก็สร้างกันไปเนอะจากผมพูดเป็นห่วงมาได้ถ้าบ่เป็นห่วงเดี๋ยวผมจะเฮ้ยปีไปเราไปผมไปก็ปีแน่นอนอะ แต่ผมเป็นห่วงเจ้าผมพูดนะเปขับรถดีๆ ครับ ครับ ครับ
นี่ฮะคือพยายามห้ามอย่าขับไปเลยเมาแล้วเนี่ยให้ส่างก่อนไหม

มีทิ้งท้ายเมื่อกี้บอกให้โชคดีใช่ไหม

คลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้แหละคันเกิดเหตุเนี่ย

ค่ะ กลางวันเลยนะเนี่ย

เตือนแล้วไม่ฟังแม่แต่ความจริงก็แม่นะ
เป็นเพื่อนผมจะดึงกุญแจไว้เลยนะไม่ให้ออกเลยนะ
คือเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เมาไม่ขับมันต้องเป็นแบบดื่มไม่ขับจริงนะคะ
แล้วดูนะนู่นถนนอยู่หน้าบ้านนู่นนะฮะคุณรัชพรท่านผู้ชม
เขาสร้างทางกันอยู่ข้างหน้านะฮะ ค่ะ
ก็ดูขับช้าช้าอยู่นะ แล้วเดี๋ยวพอดูออกถนนใหญ่
เดี๋ยวพอออกถนนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มอเตอร์ไซค์สวนเข้าซอยมาคันนึง ค่ะเบิ้ลเครื่องใหญ่เลยนะ
กึกกักกึกกักอยู่ แต่เบิ้ลเครื่องจริงอาจจะออกจากซอยแล้วมีรถใหญ่อยู่
เขาสร้างทางอยู่ฮะเห็นไหมถนนกำลังทำกันอยู่ ค่ะ ยังไง

อุ้ย เอาเอาเอาเอาเอาเอาเอา โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตายสองเจ็บสองฮะ
ชนเข้าไปแบบเต็มๆเลยอะ

ดูสิขึ้นถนนมาแล้วแบบ เร่งเครื่องแล้วเสียหลักเข้ามาทางนี้เลยนะฮะ
คนขับรถคือนายธิรพงศ์แทร่เท้านะครับอายุสามสิบแปดปี
คนที่เพื่อนเนี่ยเตือนตั้งแต่ขึ้นรถแล้วอะ

แต่ห้ามไม่ฟังเอาไม่อยู่ต้องปล่อยเขาขับรถออกมาแล้วก็มีเรื่องจนได้ครับ
แล้วมันใช่ใช่เรื่องไหมที่ต้องมาเสียชีวิตไปสองคนบาดเจ็บอีกสองคนเพราะคนเมาแล้วขับ
สพเมืองน่านก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ถนนสายน่านบ้านหลวงนะครับในพื้นที่ตำบลเสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะฮะ
กระบะก็พังแล้วฮะล้อขวาแตกตกร่องน้ำข้างทาง
หนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยอยู่กันสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสอง
มาสำรวจถนน อยู่อยู่กระบะคันนี้ก็พุ่งเข้ามาอย่างเร็วเลยฮะ

ตังนี่นะครับสเวตังมันเมาเหล้าออกซอยมาครับ ออกซอยมากับพุงมาจุดๆครับ ขี่มาเร็วครับ ครับเสียขาวเมาเหล้าครับ พี่เนี่ยอัดอยู่นี่ครับ คนขับเสียขาวมั้งเหรอ ตอนอัดอัดตะแดงนะครับ อัดอยู่ในปืน แล้วเป็นนิดอยู่ปืนล่องรถเลยอะ ครับ หัวล้อรถครับผมพูด
สเวทด้วยกัน แล้วโจรกระเด็นข้ามข้ามต่อมาเลย

จากการตรวจสอบนะครับพบว่านายธีรพงศ์คนขับรถคันนี้นะครับ
ที่เมาแล้วขับเนี่ยนี่อายุสามสิบแปดแล้วนะ ค่ะ

ดูข่าวเรื่องเมาแล้วขับและความสูญเสียมาเยอะเนี่ยฮะ
เขาอยู่ชนบุรีนะครับทำงานอยู่ชนบุรีเมื่อสองวันก่อน

แล้วเนี่ยฮะ คือทางญาติญาติทางลูกสาวบอกชอบขับรถเร็ว
ไปไหนมาไหนต้องห้ามต้องเตือนตลอด
ล่าสุดเมาแล้วจะขับรถออกจากบ้านมีเพื่อนห้ามก็ไม่ฟัง
ขับรถออกมาแล้วก็ชนเขาจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิตไปสองนะครับ
วันนี้ญาตินะฮะรับศพหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็คือในนิด มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ภรรยาบอกว่าวันเกิดเหตุสามีออกไปทำงานตามปกติ
รู้ข่าวอีกทีที่เขาโทรมาแจ้งข่าวเนี่ยเป็นลมล้มพับเลยนะฮะ
โดยเฉพาะลูกสาวสองคนมีลูกสาวสองคนนะฮะ

ซึ่งลูกสาวทั้งสองคนทำงานด้านบุคลากรสาธารณสุข
ทำงานรณรงค์เรื่องการดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ

นี่ลูกสาวคนเล็กบอกทำงานอยู่ในโรงพยาบาลลำพูนนะ

คือทำหน้าที่ในการลนลงว่าเมาไม่ขับดื่มไม่ขับนะ
แล้วสุดท้ายพ่อตัวเองต้องมาเสียชีวิตจากคนเมาแล้วขับเนี่ยฮะ
มันย้อนแย้งมากเลยจริงนะ
มันอยู่ติดจิตสำนึกของคนขับเนาะเพราะกรณีอย่างนี้มันก็คือเห็นเห็นตลอดเวลาอะค่ะ เมาแล้วบ่สมควรที่จะขับหรือว่าออกไปไหน หรือว่าคนที่ อ่าเปิ้นฮ้องว่าคนในครอบครัว
คือจิตสำนึกจริงนะฮะอย่างที่ลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตบอกฮะ

ศพบาดเจ็บอีกสองคนนะ
คือไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องโต้แย้งอะไรเลย
รู้ตัวเองด้วยค่ะว่าตัวเองเมา

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ